จากอำเภอสวรรคโลกนะครับเราขยับเข้ามาใกล้เมืองสุโขทัยกัน
สักนิดนึงนะครับเรามาที่อำเภอศรีสำโลงครับ
ที่นี่นะครับมีก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยครับแบบดั้งเดิมเลย
เพราะว่าถ้ามาสุโขทัยเราไม่ทานก๋วยเตี๋สุโขทัย
ถือว่ามาไม่ถึงนะครับร้านนี้เปิดมายาวนานกว่าเจ็ดสิบปีแล้ว
เรื่องราวของร้านนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับตาพุธ อ๋อไม่ใช่ครับผมเราก็งง ไม่ใช่ หลานตาพุธค่ะ
หลานตะพุทธนะครับก็คือพี่ แสงดาวพี่โอเนี่ยนะครับ แสงดาวหรือโอ
นี่มาที่สุโขทัยทั้งทีนะครับเขาก็ต้องมาทานก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย
ไม่อย่างนั้นมาไม่ถึงนะครับแล้วก็ร้านตาพุธเนี่ย
เป็นร้านที่คนกล่าวถึงกันเยอะมากมากเป็นร้านดังของจังหวัดเลย
แต่ว่าตาพุธเนี่ยเริ่มต้นจากการทำบะหมี่ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ
บะหมี่นี่กี่ปีแล้วครับ สูตรบะหมี่น่าจะเกือบเจ็ดสิบปีแล้วค่ะ
พุทธไปเอาสูตรมาจากไหนเนี่ย เมื่อก่อนจะเป็น เอ่อทำอยู่โรงงานบะหมี่
แล้วเนี้ยตะพุทธนึกอยากจะออกมาออกมาทำเอง ออกมาทำคนเดียว
ใช่ ใช่ออกมาเลยใช่ ก็เลยออกมาเลย แล้วก็เริ่มทำบะหมี่ขาย
แรกแรกไปขายที่ไหนจำได้ไหมแรกแรกเขาจะออกไปขายที่วัดพระปาง
ครับผม อ่าแต่ไม่ได้เป็นร้านอย่างเงี้ยนะคะเป็นรถเข็นอ่า
แล้วก็อันนี้พอขายไปแล้วเหมือนยังขายไม่ค่อยได้ กลับมาก็เลยเอ๊ะ
ลองมาทำบะหมี่แล้วก็มาขายอยู่ที่บ้าน ปรากฏว่าขายดีเลย
ขายก็ก็ลูกค้าก็รู้อ่ารู้กันมา ตามมากินแล้วเมนูที่ขายดีของทางร้านคือเมนูอะไร
บะหมี่แห้งต้มยำ บะหมี่แห้งต้มยำแน่นอนว่าบะหมี่ของเขาต้องมีสูตรเด็ดแน่นอนนะครับ
เพราะว่าเปิดที่บ้านยังมีลูกค้าตามมาทานเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดูบะหมี่
ดูเมนูของทางร้านว่ามันเด็ดยังไงได้ไหมครับ ได้ค่ะเชิญค่ะ

นะครับนี่ถึงก็ต้องบูชากันเลยเหรอครับ อันนี้คือการบูชาบะหมี่หรืออะไรครับ
ใช่ค่ะ อ๋อเหรอฮะโอ้โหต้องบูชาอย่างนี้เลยเหรอฮะ ต้องจับให้เป็นระเบียบเงี้ยทุกวันค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แท่นบูชา แต่เป็นกล่องเก็บบะหมี่ ไม่ใช่ ใช่
ใช่ไหมอันนี้ทำไมเราต้องเก็บในตู้กระจกแบบนี้ครับ ตั้งแต่สมัยตาแล้วอะค่ะ
ก็เลยทำมาจนบัตรนี้ นี่คือตั้งแต่ขายตั้งแต่ยุคไหนสมัยไหนเลย
เมื่อก่อนจะเป็นเป็นตู้ขนมสลิมอ่าฮะอ่าแล้วนี้ตาเขาว่าพริกแพงไง
ไม่รู้ว่าเป็นตู้บะหมี่ เห็นบะหมี่เรียงตัวกันสวยงามอยู่ในตู้กระจก
อย่าเพิ่งหลงคิดไปว่ามันคือ mock up นะคะ บอกเลยว่าของจริงล้วนๆ
ซึ่งการเก็บไว้ในตู้กระจกเนี่ยนอกจากจะโชว์ความน่ากินของเส้นบะหมี่แล้ว
ก็ยังเป็นการเก็บเส้นบะหมี่ให้พ้นจากลมอีกด้วยค่ะเรียกว่าได้ทั้งสวยทั้งคลาสสิก
และได้ประโยชน์ไปในตัวไอเดียดีๆอย่างนี้ต้องปรบมือให้ตาพุธเขาแล้วล่ะค่ะ

รออะไร บะหมี่ของเราสูตรในการทำอยู่ตรง
มีไข่ จะใส่ไข่ด้วย ค่ะเป็น บะหมี่ไข่ มีไข่ใส่ ไข่

ใช่มันอยู่ที่การที่เรานวดหมี่ด้วยต้องใช้ไม้นวดก่อน
การวิธีการทำแบบโบร่ำโบราณเราทำให้บะหมี่ของเรามีเอกลักษณ์ลักษณะอย่างไรครับ
เหนียวนุ่มค่ะ ใช่ อ่าแล้วก็เส้นหนาแบบนี้ นะครับผมอะรู้เรื่องบะหมี่แล้ว
ไปดูเรื่องเครื่องกันบ้างอะเชิญเลยครับเชิญเลยครับ เมนูขึ้นชื่อที่ร้านคือเมนูอะไรนะ
บะหมี่แห้งต้มยำค่ะ บะหมี่แห้งต้มยำนะ

มะนาวตัวนี้นะฮะจะใช้มะนาวสดสดซึ่งเป็นมีความหอมใช่มีความเปรี้ยวที่เป็นธรรมชาตินะครับเป็นเอก

ปลูกเองด้วยเพราะฉะนั้นนี่ปลอดภัยไร้สารเคมีแน่นอนนะครับ

หมูนี่ใช้หมูส่วนไหน เป็นหมูส่วนสะโพกค่ะ
วิธีการทำคือ หั่นเป็นก้อนๆแล้วก็ต้มลงไปในหม้อซุปค่ะ
พี่โอบอกว่าหมูแผ่นชิ้นบางของที่ร้านจะเลือกใช้หมูส่วนสะโพกมาต้มแบบบ้าน
โดยการหั่นเป็นชิ้นยาวก่อนจะนำลงไปต้มในน้ำร้อนค่ะ
ซึ่งระยะเวลาในการต้มก็ต้องอาศัยความชำนาญ
ต้มน้อยไปเนื้อข้างในก็ยังแดง ต้มนานไปเนื้อหมูทั้งก้อนก็จะสุกแข็งกระด้าง
ดังนั้นนะคะใช้ระยะเวลาในการต้มที่พอดิบพอดี
แล้วเมื่อสุกได้ที่เอามาพักให้หายร้อน แล้วก็จัดการหั่นเป็นชิ้นบางๆ
ซึ่งขั้นตอนทั้งหมดนี้นะคะถือเป็นวิธีการต้มเนื้อหมูแบบโบราณ

ถ้าอยากรู้ว่าเนื้อหมูชิ้นนี้จะนุ่มละมุนลิ้นขนาดไหน
คงต้องรอฟังจากปากเฮียน็อตเขาแล้วล่ะค่ะ

เท่านั้นเอง อันนี้ก็คือน้ำตาลปี๊บอ๋อใช้น้ำตาลปี๊บเหรอที่ร้าน ใน แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บ ใช่
การทำต้มยำเหรอใช่ค่ะเป็นเครื่องไทย
มาดูน้ำซุปกันบ้างนะครับหม้อนี้เนอะ น้ำซุปใส่อะไรบ้างครับ ค่ะ
มีกระดูกหมูค่ะที่ว่าเป็นข้อเป็นข้อของกระดูกหมูสันข้อ
สันข้อนะฮะต้มลงไปแล้วใส่เครื่องปรุงอะไรอีก ซอสปรุงรสนะฮะ ซอสปรุงรสค่ะ
แล้วก็มีกระเทียมแล้วก็มีรากผักชีค่ะรากผักชีอะ
ตอนนี้รู้ส่วนผสมคร่าวแล้วนะครับผม สั่งเมนูกันดีกว่า
บะหมี่ต้มยำแห้งสูตรโบราณหนึ่งที่ครับเดี๋ยวไปนั่งรอนะครับ ได้ค่ะค่ะ
เอาละครับตอนนี้ก็พร้อมที่จะชิมนะครับ
บะหมี่ต้นตำรับสุโขทัยนะครับผมวิธีการทานก็คือ บีบมะนาวลงไปก่อน
มะนาวนี้ปลอดภัยแน่นอน เพราะว่า สวนเลยใช่ไหมครับ เปรี้ยวนะคะ เอก
ลักษณ์ของบะหมี่สุโขทัยมันอยู่ตรงไหนครับ น้ำตาลปี๊บค่ะ
ค่ะแล้วก็ถั่วลิสงแล้วก็ที่นี่ก็จะเป็นหมูต้มหมูต้ม
ไม่ใช้หมูแดงคือบะหมี่สุโขทัยก็คือบะหมี่แบบไทยไทย
ใช่ นี่เองนะครับซึ่งเอาผักเผือกทุกอย่างเนี่ยที่มันมีอยู่ในสวนครัวของเราเนี่ย
ใช่ค่ะมาผสมผสานในบะหมี่นะครับ

เรียกได้ว่าเป็นบะหมี่ที่ มีสัมผัสของสามฤดูผสมผสานรวมกัน
ความกรอบของผัก ความกรอบของเกี้ยวและความกรอบของ
เรากัดลงไปเนี่ย มันได้ยินเสียงกรอบขึ้นมาเหมือนใบไม้ที่เพิ่งผลิออกจากต้น
ความชุ่มฉ่ำของน้ำมะนาว เหมือนกับฤดูฝน ที่มีฝนโปรยปลายและเป็นความรู้สึกของ
ฟ้าหลังฝน ตบท้ายด้วยความเผ็ดซึ่งเปรียบเสมือนฤดูร้อน
ม่อมของความหวานเนี่ยนะครับผมจนได้เมนูนี้ขึ้นมานะครับ เป็นไง
ผัดซีอิ๊วแล้วก็จะมีเกี๊ยวทอดแบบให้ไว้ทานเล่นก่อน อืมเป็นเมนูเส้นที่หลากหลายมากๆเลยนะครับสำหรับร้านตาพุทธเองเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นร้านที่ขึ้นชื่อมากของระดับจังหวัด คือใครที่มาเที่ยวสุโขทัยต้องมาเยี่ยมร้านนี้แน่นอน ใครเดินทางมาสุโขทัยอยากจะมาลองชิมเมนูของที่นี่เดินทางมายังไงครับ ใช่ค่ะ
ข้ามสะพาน ใช่ข้ามสะพานแม่น้ำยมนะคะ ข้ามสะพาน แม่น้ำยม
ซึ่งจริงแล้วมาถึงสุโขทัยเนี่ยถามใครก็รู้จักกันทั้งหมด
ร้านตะพุทธนะ เปิดไปกี่โมงจ๊ะ ใช่ค่ะ

มีวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนค่ะ อาทิตย์สุดท้ายของเดือน

นะครับนอกนั้นก็เปิดทุกวันเลยวันนี้ขอบคุณมากๆครับพี่โอครับขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ ถ้าอยากกินก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยก็ต้องมาสุโขทัยแต่ถ้าอยากโลกสดใสให้ไปหาเชฟฟาง เอ้ย บางทีก็รู้สึกเขินๆแปลกๆ แต่เอาเถอะค่ะ เชฟฟาง
กับเฮียน็อตเขารอเราอยู่ มามามาดูกันว่าวันนี้สองหนุ่มเขาจะมีเมนูอะไรมานำเสนอ บอกใบ้
เป็นเมนูเกี่ยวกับเส้นอุ๊บบอกเพื่อ

เป็นเรื่องเหมือนเดิมนะครับ นี่ตอนนี้พี่

มากเลยนะในทุกเรื่องเลยนะ

เมนูจาจังมิยอนเหมือนเขาบ้าง

ระหว่างที่เชฟกำลังหั่นเครื่องต่างเลยนะครับ
เมนูนี้ครับมีต้นกำเนิดมาจากประเทศจีนครับเชฟครับ
คนจีนนะครับเดินทางที่ย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่ประเทศเกาหลีครับ
แล้วก็เอาเมนูจาจาเมียวเนี่ยนะครับมาทำกินกัน
คนเกาหลีก็เลยถามว่าเอ๊ะเมนูนี้มีชื่อว่าอะไร

เกาหลีอ๋อจาจังมยอน
มันก็เลยเป็นที่มาของเมนูจาจังยอนครับเชฟครับ

ก็ผมหั่นไอหมูสามชั้นไว้แล้วตอน
ครับ อ่าเราก็ใส่หมูเข้าไปนะครับผัดจนกว่าที่หมูจะสุก ให้เป็นสีน้ำตาล ครับผม ครับ ให้เป็นสีน้ำตาลใช้ไฟแรงครับ ตอนนี้เราก็ใส่หอมใหญ่กับแครอทที่เราหั่นเต๋าไว้นะครับลงไป แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ซูกินี่กับตัวมันฝรั่งไปนะครับ อ่าฮะครับ
ใส่กระเทียมได้แล้วครับ แล้วก็อันนี้คือชุนจังนะครับ กระเทียมครับ
หรือว่าเป็นซอสถั่วดำของเกาหลีนี่เอง

ทำให้หมูนิ่มแล้วก็ผักสุก

เราก็จะเอาน้ำสต๊อกที่เมื่อกี้เราเหลืออยู่นะ
ผสมกับตัวแป้งแล้วก็น้ำตาล
เพื่อที่ทำให้ซอสของเราเนี่ยมันเข้มข้นมากขึ้น

สามารถสร้างสรรค์ได้หลากหลายเมนู

หอมมันอร่อยล้ำไม่ซ้ำใครเลยนะครับ
แต่ถ้าคุณผู้ชมอยู่คนเดียวนี่นะครับ

ใช่ครับ และยังใช้ง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้นครับ
เพราะว่ามีฝาเปิดพร้อมใช้ได้เลย
เดี๋ยวเราจะใช้นมประมาณหนึ่งกระป๋องเล็กเลยครับ
บะหมี่ของเกาหลีเนี่ยนะครับ
เขาเรียกกันว่ารามยอน
แต่วิธีการก็คือเราก็เอาไปลวกในน้ำร้อนเดือดแบบนี้นะครับ
ผมครับพอลวกเสร็จปุ๊บเส้นเริ่มสุกแล้วนะฮะ
เราก็จะเอามาน็อกด้วยน้ำเย็นนะครับ
ผม
เชฟนี่อร่อยจริงเลยครับ

เห็นด้วยครับพี่น็อตทานแล้วรู้สึกได้ถึงความหอมมัน
รสชาติกลมกล่อมอร่อยลงตัวมากจริงๆ

ก็สามารถปรุงเมนูเส้นได้อย่างมืออาชีพนะครับผม

เราจะมาทำซุปพาสต้าสีสันสดใสกันพี่น็อต

ได้ยินแบบนี้แล้วโลกก็ไปกลายเป็นสีชมพูหมดเลยครับเชฟ